คุณอารยาให้คุณผู้ชมเตรียมทายใช่ไหม ใช่

มันเกิดอะไรขึ้นบนท้องถนนฮะ
รถจักรยานยนต์คันนี้นะฮะเปิดไฟเลี้ยวเพื่อจะเปลี่ยนเลนแล้ว

ปรากฏว่ารถยนต์ที่ขับมาไม่เบรกไม่ชะลอให้มอเตอร์ไซค์เลยนะครับ
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ตามคลิปนะฮะ
และกระจกข้างหน้ามันแตกแบบนี้
แต่เราก็ยังเห็นนะเห็นว่าเป็นสะเก็ดไฟนะของมอเตอร์ไซค์

แบบนี้ค่ะกล้องหน้ารถจับภาพได้เลยยังไงดีอะคุณผู้ชม
คันนี้เขาขับมาเลนขวาสุดตามปกตินะแล้วพอมอเตอร์ไซคันข้างหน้า
เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วเข้าขวาเลยอะโอ้โห
ก็เลยพุ่งชนอย่างจังค่ะส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ก็ถลายไปกับถนนเนี่ยนะรถยนต์ที่ติดกล้องกระจกแตกทั้งบาน
เฮียขับรถค่ะเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ ตั้งคำถามอะ
ดูเอาเองเถอะใครผิดใครถูกคุณผู้ชมว่ายังไงอะ
บางคนก็บอกว่าอ้าวก็มอเตอร์ไซค์เปิดไฟเลี้ยวแล้วไง
แต่บางคนบอกว่าโอ้โหเปิดแบบนี้มันกระชั้นชิดจนเกินไป
ไม่ไหวหรอกแล้วก็มีคนไปบอกว่าถ้าอย่างนี้
คือประมาทร่วมแต่ส่วนใหญ่นะคือก็มองว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นตั้งแต่ไกล
ว่ามอเตอร์ไซค์เปิดไฟเลี้ยวแล้วต้องยกคันเร่งแล้วแหละ

ข้างหน้ามันเป็นทางกลับรถด้วยไง เออจริงอะ ครับ
ถ้าก่อนหน้าเนี่ยมันจะมีป้ายเตือนแล้วนะว่าข้างหน้าเป็นจุดกลับรถ ครับ
โอ้โหต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของการเอ่อ
ขับรถขับราบนท้องถนนน่ะนะคะ ใช่เราต้องมีน้ำใจให้
ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่หรือว่าคนเดินเท้าก็ตาม
แล้วรถคันที่ติดกล้องก็มาค่อนข้างเร็วด้วยไงคะ